คุณผู้ชมคะทดสอบความเร็วกันหน่อยไหมคะ
จริงถ้าเกิดจะทดสอบความเร็วต้องไปในสนามแข่งรถ
เพราะว่าสถานที่ทดสอบไม่ใช่บนนี้ค่ะบนโทเวย์
แต่ทำไมวอนโว้สีแดงคันนี้ถึงตัดสินใจมาทดสอบความเร็ว
แล้ววิ่งเนี่ยสองร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ล่าสุดเนี่ยนะคะสารสั่งยึดรถแล้ว คนขับก็โดนจำคุกด้วยค่ะ ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดของศูนย์ควบคุมจราจร
ที่วิภาวดีรังสิตทางพิเศษเนี่ยนะคะตรวจสอบ
ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นขึ้นมาบนโทเวย์เนี่ย
เมื่อกี้ดูเวลาคือช่วงกลางวันแล้วขับเร็วมาก
ดูสิคะ ผ่านโค้งสุธิศาลตรงนี้โอ้โหแล้วมันมีภาพ
มีข้อความโพสต์ในเพจดังด้วยนะคะเขียนเอาไว้ว่า
เอารถไปลองเนี่ยค่ะเพิ่งไปแต่งเบรกมา
เลยมาลองความเร็วแบบนี้บนนี้บนโทเวย์ผ่านตึกของเราอะ
ไทยรัฐทีวีด้วยอะค่ะแล้วจากการตรวจสอบเนี่ยนะ
คนขี่คนขับก็คือนายสรายุทธ์
ตำรวจก็ต้องเชิญตัวมาแจ้งข้อกล่าวหาขับรถประมาทหวาดเสียว
ขับรถในลักษณะที่ผิดปกติวิสัย
ขับรถในลักษณะที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

รวมถึงขับรถด้วยความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะ
ซึ่งคนขับก็มีความผิด
แล้วคนดูแลเพจก็มีความผิดด้วยค่ะ
นายกุลวัฒน์ผู้ดูแลเพจเนี่ยนะคะตำรวจก็แจ้งข้อหา

ฐานขับรถในลักษณะที่ผิดปกติวิสัยของการขับรถ
แล้วก็ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ทีนี้ตำรวจส่งฟ้องสารแขวงพระนครเหนือนะคะ
ล่าสุดเนี่ยสารก็พิพากษาแล้วจำคุกนายสรายุทธ

ส่วนแอดมินเพจดังเนี่ยค่ะสารจำคุกสองเดือน

ริบมาเป็นรถของกลางจอดนิ่งๆอยู่แบบนี้นะคะ